โอ้ยรถติดมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะวันนี้ บี ที เอส ขัดข้อง ข่าวแรกเลยค่ะ ข่าวแรกเลยค่ะ ข่าวออนไลน์ ขัดข้องเมื่อคืนนี้เขาแจ้งมาตอนประมาณตีสองว่า ทำไมอะ
รางจังช่วงสีลมกับสยามอะ ขัดข้องตรง รางตรงรางรถ รางหลายนั่นมันรางลอลิงอันนี้ รางนะฮะ รางร้ายเหรอ อ๋อ อืม
และจะปิดซ่อมเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าปิดนี่คือ

จึงให้เดินรถเนี่ยแต่ว่ามีการสลับกันเดิน

ใช้เวลา สอง นาทีต่อหนึ่งขบวนกลายเป็น ห้า นาที

ขึ้นคนที่ไม่ได้ดูข่าวว่าจะมีการช้าอย่างนี้
โอ้โห ยาว มาถึง ยาวมาถึงนี่ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ โอ้ โหแออัดเลย
ถึงข้างล่างเลยคุณ ชิดลมกับสยามอะดูดิ ถึงข้างล่างเลย จริง ชิดลมกับสยาม
ข้างล่างเลยคือมันเป็นเหตุกระทันหันหรือยังไงพี่?
คือไม่มีทางที่จะทำอะไรได้เพราะว่า

ไม่รู้แล้วก็ถึงรู้ก็จะไปทำอะไรอะ
คือมันจะต้องใช้อะ เราจะต้องยังไง จะไปใช้

มีครึ่งวันหลังเนี่ยพอคนรู้ว่าเสียนะฮะ
กลับไปเอารถส่วนตัวมาใช้รถติดหนัก รถติดระเบิดเลยวันนี้

ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าส่งไปในทวิตเตอร์

ส่งในทวิตเตอร์แล้วให้มีตัววิ่งสถานีโทรทัศน์แล้ว
ทีนี้คนตื่นตีห้าหรือตีหรือหกโมงเนี่ยเขาไม่ดูทีวี

เกิดโกลาหลมากและมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รู้แก้วนะคะ

สยามถึงอนุสาวรีชัยเรียก สี่ร้อย บาท

เดี๋ยวอะไรนะ สยามไปไหนนะ

เป็นคนที่ทำงานเช้าตรงย่านรถติด
ไปดูตอนเช้าตรงอโศกว่าร้อยสองร้อยเนี่ยคุณจะต้องต่อคิวเนี่ยยาว คือไม่ได้ไม่ได้

จ่ายสองร้อยแล้วไปทันทีไม่ใช่ คือมอเตอร์ไซค์มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ

ว่าเวลาที่จะเล่าอะไรหรือมโนอะไรเนี่ย
คุณเขียเอวเขาเขียสดือบอกพี่ระวัง
เร็วหน่อยพี่เร็วหน่อย
เขี่ยพุงเขาหรือคุณเกาะเขาต่ำกว่านั้น
ทุกวันนี้ก็นั่งมอเตอร์ไซค์ทุกวัน
ไปทำงานตอนเช้าอะแต่เช้าคุณ

ตรงไหนแล้วคุณจะมีมอเตอร์ไซค์ต่อรถทุนนะเถอะ

เขาจะเตรียมมอเตอร์ไซค์ไว้ให้ มดดำเนี่ยเขาจะเตรียมมดดำ

มอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างเลย
คือหนูประหนึ่งเหมือนช่องเจ็ดสมัยก่อนที่ส่งเทป

สมมุติหนูมาที่นี่โพลิพัสเขาก็ให้หนูคันหนึ่ง

มีประกบเลยเหมือนมีทศนำหน้าอย่างนี้
ไม่ใช่บุคคลสำคัญนะฮะแต่ทุกคนกลัวรายการไม่ทัน
ไม่ใช่แต่งชุดเป็นทหารเป็นใส่เสื้อกั๊กสีส้ม

เพราะคุณทำรายการสดใช่ไหม ดิฉันคงต้องเอาบ้างละ จริง
มานั่งไม่ตั้งนั่งรถไม่เคยกลัวรถติด

เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเรื่องนี้ผมไม่รู้เรื่องแล้ว
เขาจะปิดลางซ่อมแล้วก็ยืนยันว่าพรุ่งนี้เช้าใช้การได้เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมนะครับโอเคนะฮะ